นี้พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราว
ฆ่าแกล้งกันเป็นเพื่อนรักกันเป็นเสี่ยวกัน
ตามภาษาอีสานนะฮะที่ศรีสะเกด
เพื่อนกันรุ่นเดียวกันรักกันมาก
พากันไปหาปลาในบ่อปลา
แล้วก็ต้องมีการสูบน้ำออกจากบ่อป่า

อีกคนนึงดันไปปิดเครื่องสูบน้ำซะก่อนซึ่ง
ยังสูบไม่หมดเพื่อนก็โมโหปิดทำไม

เถียงหนักมาก ถูกต้องสุดท้ายเถียงแบบ หน้าดำหน้าแดงเลย
ไม่ทันเอามีดไปแทงเขาตาย
เหตุผลคือแค่ปิดเครื่องสูบน้ำทำไม
เหตุผลแค่นี้มันทำให้ต้องฆ่ากันแล้วนะ
ของโรงพยาบาลอุทุมพรพิสัยเร่งปั๊มหัวใจ
ช่วยเหลือนายดะนุสรดีบุตร
เพราะว่าเขาถูกเพื่อนเขาแทงจมกองเลือด
อยู่ริมถนนในบ้านสวนฝ้าย
ตำบลสำโรงอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกด
แต่สุดท้ายก็เสียชีวิตนะครับ
ตำรวจโรงพักอุทุมพรพิสัยไปควบคุมตัว
คนก่อเหตุไม่ใช่ใครเป็นเสี่ยวกันคือภาษาอีสานคือเพื่อนกัน

ก็คือนายภัยบูลป้อมวงมือแทงแทงเสร็จไม่ได้หนี
ยืนถือมีดอยู่อย่างนั้นถือมีดแหมติดเลยนะ
ยืนถือมีดอยู่เป็นมีดปลายแหลมที่ใช้แทงเพื่อนเนี่ย
แล้วเลือดเต็มหมดเลยยืนถือรอตำรวจ
แล้วผู้ตายให้การว่าอ่า
คนก่อเหตุให้การว่าผู้ตายเนี่ยเป็นเสี่ยวกันกับเขา
คือเพื่อนสนิทกันมากเรียกว่าเสี่ยวนะฮะ
กันไปจับปลาในสระน้ำกลางทุ่ง
โดยใช้เครื่องสูบน้ำสูบน้ำออกจากสระก่อน

เพื่อนก็ไม่เปิดก็ปิดอีก
แบบนี้หลายรอบคือต่างคนอีกคนปิดอีกคนเปิดอีกคนปิดคนเปิดแบบนี้นะฮะ
มันเลยแบบไม่ไหวแล้วอย่างนี้หรอ
ท้ายจากการที่ไปหาปลาด้วยกันทะเลาะกัน
ทะเลาะกันหน้าดำหน้าแดงเถียงกันไปเถียงกันมา
ผู้ก่อเหตุก็เลยใช้มีดมีดพระไปแทงคุณผู้ชม
ก็เลยต่างฝ่ายต่างก็คือตอนแรกอยากจะแทงกัน

แต่หลังจากกลับไปแล้ว

เถียงกันต่อทะเลาะกันต่อ
เพื่อนเขาเนี่ยพุ่งจะไปทำร้ายเขา
เขาก็เลยใช้มีดที่พกไปเนี่ย

แล้วที่สำคัญกระทืบหน้าซ้ำไปอีกหนึ่งครั้งด้วย

ขอฟันผมครับ แม่นครับผมข้อหาจะทำร้ายร่างกาย แต่ว่าผมไม่ได้ทำร้ายร่างกายครับผมฆ่าเลย จะเหมือนจะทำร้ายเหรอ อ๋อ อ๋อ โอ้ ฆ่าเลย เออตั้งใจเลยตั้งใจเลยวะตั้งใจเลย เออตั้งใจเลย ไม่ต้องทำร้ายร่างกายครับ ครับผมตั้งใจ เก็บให้มันเก็บ โอ้โหตั้งใจเลย ก็ตั้งใจทำเลย
จากการชนสูตรศพเพราะว่านายดานุสรถูกแทงที่ใต้
ราวนมซ้ายแน่คุณผู้ชมมันตัดคู่หัวใจพอดีครับ
เสียชีวิตทันทีตำรวจก็นำตัวผู้ก่อเหตุคือนายภัยบูลไป
ดำเนินคดีในข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาเพราะว่าเขาบอกว่าเขาตั้งใจ
พกพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านโดยที่ไม่มีเหตุอันควร
สุดท้ายสาเหตุมันแค่เรื่องของการเปิดปิดเครื่องสูบน้ำ
อีกคนจะปิดอีกคนจะเปิดแล้วก็ทำให้ทะเลาะกันถึงขั้นกับต้องฆ่าแกล้งกัน
แล้วเป็นเพื่อนรักกันมากด้วยนะ ค่ะ นะครับ